เป็นข่าวที่ชาวโลกโซเชียลเขาชื่นชมกัน
หนุ่มอายุสามสิบแปดปีมีอาชีพขับรถรับจ้างในพื้นที่อ่าวนาง
จังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญ

ทีนี้เขาไปเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
เป็นกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
และก็มีการแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพื่อให้ตามหาตอนนี้หาตัวเจอแล้วนะคะ

โซเชียลมีเดียในกระบี่ตอนนี้ผนึกกำลังกัน

แล้วก็แชร์ต่อจากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง

ขอช่วยแชร์ตามหาเจ้าของกระเป๋าเงินที่ทำตก

อยู่ในชมรมอ่าวนางแท็กซี่ตุ๊กคลับ
ออกตามหาเจ้าของกระเป๋าที่ทำตกไว้

จะได้เจอเจ้าของกันเร็ว
เขาฝากให้ช่วยแชร์แบบนี้นะคะ

ไปพูดคุยกับพลเมืองดีรายนี้ก็คือ

พาไปเดินจุดที่พบกระเป๋าสตางค์

บอกว่าขณะที่ยืนเรียกลูกค้า
อยู่ที่คิวรถนั่นแหละที่ริมชายหาดจุดนี้

ก็เลยเอาเข้าเดินเข้าไปดูนะคะ

เปิดดูปรากฏว่าเงิน

เป็นเงินสกุลดอลลาร์
แล้วก็เป็นเงินสกุลต่างประเทศอื่น

แล้วก็มีเงินสกุลที่เขาไม่คุ้นชินเนี่ย
เป็นของนักท่องเที่ยวต่างชาติแน่นอน
เพื่อให้คนแชร์ต่อไป
อยากจะตามหาตัวเจ้าของให้เจอ
จากนั้นได้รับการประสานจากตำรวจว่า

เรื่องนี้ชาวเน็ตในกระบี่ชื่นชม
เพราะถือเป็นคนที่จิตใจงามนะคะ

ให้การท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่ด้วยค่ะ